ข่าวดีเรื่องน้ำมันครับคุณผู้ชมฮะน้ำมันกลุ่มเบนซินโซฮอลลดราคาลงสี่สิบสตางค์ต่อลิตรครับมีผลตีห้าที่ผ่านมาลดน้อยแต่ลดนะ
เช้านี้แก๊สโซฮอลเก้าห้าราคาก็หลุดจาก สี่สิบ บาทแล้วครับ ลงมาอยู่ที่ สามสิบเก้าบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อลิตร
และเรื่องนี้คนที่ใช้บริการรถไฟด่วนพิเศษต้องฟังไว้เลยครับว่าไม่มีเสิร์ฟอาหารแล้วนะ
ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศ
ทั้งสายเหนือตะวันออกเชียงเหนือและสายใต้
รวม แปด ขบวนจะงดให้บริการอาหารและเครื่องดื่ม

เป็นส่วนลดค่าโดยสาร แปดสิบ บาทในทุกที่นั่ง

ผู้รับจ้างบริการอาหารบนรถไฟรายใหม่
หลังจากออกประกาศประกวดราคาไปแล้ว
แต่ยังไม่มีเอกชนซื้อเอกสารประกวดราคา
เดี๋ยวต้องรอพิจารณาเอกชนอีก เก้าสิบ วัน
ขอให้ผู้โดยสารเตรียมอาหารไว้มาทานเอง
หรือจะสั่งอาหารล่วงหน้าก็ได้โดยไม่คิดราคาเพิ่ม
ใครซื้อตัวไว้ล่วงหน้าไปขอคืนเงินแปดสิบบาท
ได้ที่สถานีปลายทางนะครับเขาลดให้
ยาวไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายน

โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์เผยว่า
ช่วง สาม เดือนนี้ตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนถึง สามสิบ พฤศจิกายน
เนื่องจากมีการเปลี่ยนการให้สัมปทานเดินรถ

โดยทางกรทมไม่ทำวิธีการจ้างเก็บค่าโดยสาร
เพราะจะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าการจ้างประมูลเดินรถ
ที่ต้องมีการบริหารจัดการบัตรโดยสาร
โดยบุคลากรจำหน่ายบัตรโดยสารเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ทั้งหมดนี้ ก็เกี่ยวข้องด้วยนะครับ